คุณผู้ชมท่านไหนเจอฝนในพื้นที่ไหนบ้าง

เพราะว่าช่วงนี้ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าอยู่
ยังมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงภาคอีสาน
ภาคใต้ช่วงนี้ใครไปเที่ยวก็ยังเจอฝนเหมือนกัน

ดังนั้นใครไปไหนมาไหนเดินทางระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าล่าสุดก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เป็นรถใหญ่รถบรรทุกสองคันที่ขับแซงกันมาแล้วก็เฉียวชนกันเนี่ยนะคะ

แล้วก็มีคนบันทึกภาพเอาไว้เผยแพร่ในโลกโซเชียล
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพแล้วก็เล่าเรียงเหตุการณ์ไปพร้อมกันเลยนะคะ
เพราะว่าคลิปนี้คุณผู้ชมคะถูกเผยแพร่โดยคุณกวางประพัด

บนถนนสาย ยี่สิบสอง จากสกลนครมุ่งหน้าอุดรธานี

มีรถบรรทุกขับมาฝั่งตรงข้ามของภาพที่จับได้

นี่ภาพที่กล้องเนอะกล้องหน้ารถ เนี่ยนะ ใช่

คันหนึ่งเนี่ยนะคะเสียหลักขณะที่กำลังข้ามเลนมา

ใช่แล้วก็รถใหญ่ถนนลื่นนะคะหลายปัจจัย
แต่โชคดีที่ว่าคนที่ขับสวนมานี่นะคะหลบลงไปไหลทางได้ทัน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องเกิดอุบัติเหตุหนักขึ้นไปอีกนะคะ
โดยที่รถบรรทุกคันนี้เนี่ยเสียหลักลงไปอัดกับต้นไม้
อีกแฟนเพจหนึ่งคุณผู้ชมแฟนเพจเรารักสว่างแดนดิน
ก็รายงานถึงเหตุการณ์นี้นะคะบอกว่า
รถบรรทุกคันนี้กำลังมุ่งหน้าจากภาคเหนือ

หลังเกิดเหตุก็พบผู้เสียชีวิตหนึ่งราย

ขณะที่อีกหนึ่งรายก็นำส่งโรงพยาบาลอาการโคม่าเลย
ส่วนรถคันที่ติดกล้องอันนี้ก็คือตกลงไปนี่ไง
ใช่ ค่ะก็เป็นภาพประกอบกันระหว่างสองแฟนเพจนี่นะคะ ใช่ไหมฮะ
จากนี้ชาวบ้านที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำก็ลือกันว่า
ถนนสายนี้มีอาถรรพ์โดยเฉพาะช่วงที่จุดที่เกิดเหตุ
มีอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะช่วงฝนตก
ปัจจัยนะคะทั้งเรื่องของสภาพอากาศทั้งเรื่องของความเร็ว
ถนน ลื่น ทางโค้ง เออโชคดีที่รถที่มีกล้องเนี่ย หลบไปได้ทันนะ ฮะแต่ว่า ใช่แต่ก็เสียใจนะฮะรถคันนั้นก็ชนต้นไม้ทั้งเรื่อง ของ ทางโค้งด้วย อืม มัน นาทีเฉียดฉิวจริงๆ